คุณผู้ชมค่ะมาส่งกำลังใจให้กันต่อ
สำหรับครอบครัวของอดีตพระเอกชื่อดัง

เชื่อว่าหลายคนติดตามข่าวอาการป่วยของอาเอกมาพักนึงแล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณขวัญนะคะพิมพ์อับสรเทียมเสวดลูกสาวของอาเอก
แล้วก็อโยทัศวรรณค่ะได้อัปเดตอาการคุณพ่อผ่านทางไอจีนะคะ
ได้โพสต์บอกไว้บอกว่าขอบคุณทุกความห่วงใยที่ล้นหลามค่ะ
ส่งมาให้กับคุณพ่อคุณพ่อตอนนี้กำลังใจดีมากเลยค่ะ
หน้าตาสดชื่นสดใสนะคะแรงเยอะเหมือนเคยเลย
ชอบกินกับข้าวสมัยเด็กที่คุณป้าทำไปให้ด้วยค่ะ
รวมไปถึงกระยาศาสตร์ด้วยเป็นของโปรดนะฮะ
ที่ขวัญเองเนี่ยนะคะเอาไปฝากส่งกำลังใจให้กับคุณพ่อให้หายไวนั่นเองค่ะ
ก็มีนักแสดงชื่อดังเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นพี่ฮันนี่พัดศรเมฆจุตินะคะ
เกรสพัสสิตาค่ะแอมพีรวัตรนะคะ
รวมไปถึงนักแสดงเจ้าบทบาทอย่างพี่กวางกมลชนกด้วยค่ะ
กวางก็เข้าไปส่งกำลังใจกับครอบครัวของคุณอาสรพงษ์ชาตรีด้วยนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมแล้วพูดถึงพี่กวางกระมวลชนกค่ะ
ล่าสุดพี่กวางได้โพสต์แจ้งข่าวบอกว่า
กวางเองตอนนี้ก็เพิ่งผ่าตัดมดลูกรังไข่แล้วก็ปีกมดลูกออกไปทั้งหมดนะคะ
เนื่องจากว่าตรวจพบเนื้องอกหลายจุดค่ะ
ผ่าตัดไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
และระหว่างพักฟื้นค่ะพี่กวางก็ได้ติดตามข่าวการป่วยของอาเอกสรพงศ์มาโดยตลอดค่ะ
ก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับอาเอกหายไวนะคะเพราะว่าประทับใจ
อาเอกเนี่ยนับถือเป็นพี่ชายคนหนึ่งของวงการเลยนะคะก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เธอเคารพมาก
ยังจำได้ว่าครั้งหนึ่งนะคะวันที่อสรพงศ์นี้นะคะได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติ
กวางกมลชนกก็ได้ไปแสดงบนเวทีคู่กับอสรพงษ์ชาตรีพระเอกขวัญใจคนไทยทั้งประเทศอีกด้วยค่ะ
วันที่พี่เอกได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติ พี่เอกก็ ติดต่อให้กวางเนี่ย ไปร่วมงานนะคะ
ไปแสดงบนเวทีกับพี่เอกในเรื่องแผลเก่าก็ได้ร้องเพลงคู่กันด้วยคือ
เรียมเรือทนแล้วนั่นขวัญของเรียมเงี้ย
วางรู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากไม่นึกเลยว่าในชีวิตของกวางเนี่ย
จะได้ยืนบนเวทีเดียวกับพระเอกอันดับหนึ่งของเมืองไทย
ก็ประทับใจมากเลยนะคะ
กวางเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริงค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทั้งอาเอกสรพงษ์ชาตรีนะคะแล้วก็ให้พี่กวางนะคะ
พักฟื้นหายไวด้วยนะคะไอ้เนื้องอกเนื้ออะไรนั่นนะคะ
ไม่ใช่เป็นเนื้อร้ายคุณผู้ชมก็ตัดไปเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้รอร่างกายพักฟื้นกลับมาแข็งแรงสดใสเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ